หนึ่งการแข่งขันเป็นการประกวดค่ะ
ว่ากันว่าเรื่องการประกวดส่วนใหญ่เป็นเรื่องการประกวดสวยงามใช่ไหม
แต่เนี่ยจะประกวดเรื่องของความใหญ่

เพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรใหญ่ตามผมมาเลย
คุณนี่เห็นขาวอวบหน่อยไม่ได้เลย

ที่นี่จังหวัดอุดรธานี

ลองไปดูนะ อืม

ที่เห็นเนี่ยประกวดกบ
ยักษ์ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นนี่ฮะคุณผู้ชม เฮ้ย อุ้ยดูดิ เหมือนในการ์ตูนนะ ตัวใหญ่มาก

กับงานเกษตรแฟร์ลุ่มน้ำโขง at อุดรธานี สองพันยี่สิบสาม ภายในงานกลุ่ม Smart Farmer อุดรธานี เรื่องของเรื่องงานเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ในการเลี้ยงกบ แล้วก็จัดกิจกรรมประกวดกบยักษ์ไปด้วย อา
ของใหญ่ๆยักษ์แยกกันเลยนะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถามว่าได ค่ะ
มาจากไหนบ้างในไทยก็อุดร ต่าง โอ้คุณ
ประเทศก็มีสปปลาวก็ร่วมประกวด นะฮะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมเป็นสองพันเลยนะ โอ้โหหลายพันแฮะ
หมายถึงสายพันธุ์มัน

สวยด้วยตลกด้วย

กบมันไม่ได้อยู่นิ่งแล้วฮะดูมันกอดรัดฟัดเวียง

แบ่งกันตัวพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ
อันนี้ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าตัวพ่อพันธุ์เนี่ยมันจะเล็กกว่าแม่พันธุ์
เพราะว่าสรุปผลการประกวดแล้วเนี่ย

ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ฟาร์มของนายตะวัน
แล้วว่ากันว่าน้ำหนักที่หนักที่สุดที่ชนะเลิศในงานนี้คือ
สัก สี่จุดหนึ่งศูนย์ กรัม

นิด เกือบครึ่งโลนะ
แต่พอไปดูทางฝั่งแม่พันธุ์ที่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง

น้ำหนักเท่าไหร่ลองเดาดูตัวแม่พันธุ์

ใหญ่กว่าฝ่ามืออะใหญ่มากก็ไม่รู้เลี้ยง

เพราะว่าถ้าทำดีเนี่ยนะโอ้โหมันสร้างรายได้ดีมากเลยนะครับ
บางคนเขาเลี้ยงกบเพื่อเป็นรายได้เสริม
จนบางครั้งบางคราวมันกลายเป็น

ทำให้ดีนะหน่วยงานสนับสนุนหน่อยเนี่ย

รับรางวัลกันไปโอ้โห
ไปไกลไปที่อุดรธานี